จากอาเรียโรดริเกซค่ะ แต่ว่าเมืองทองนะคะก็มาตามตีเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งในช่วงครึ่งหลังนาทีที่หกสิบหกนะคะ
จากจุด โทษของเฮบัน ตี้ค่ะ อ่าครับ แล้วแต่งด้วยซ้ายพอดีของทางเฮเบอร์ตี้นะครับเฮเบอร์ตี้
นาทีต่อมานะคะเจ้าถิ่นได้ประตูขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งนะคะจากอาเรียโรดริเกซเจ้าเก่าค่ะ
แต่ว่า เมืองทอง ก็มาได้ประตู ตาม ตีเสมอ นะคะ เมื่อ มาริโอยูรอฟส กี้นะคะ ได้ หลุดเดียวข้างซ้ายเข้ากลาง เราดูดีนะ ลันลันเซฟแล้ว ตัวตัวซ้ำมาครับ
ตัวสำรองยิงฉลับเข้าไปนาทีที่แปดสิบสองจบเกมก็เสมอกันไปสองประตูต่อสองนะคะ
แต่ที่แพ้ตราดไปศูนย์ประตูต่อสี่แต่ว่าประตูได้เสียเมืองทองดีกว่า
นี่ครับแล้ว มันเข้าแบบเบียด เสาเข้ามาเลย ครับธีร พงศ์นี่ หมดสิทธิ์ป้องกัน ก็เลยหลุดจากอันดับสุดท้ายขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบห้าแทนค่ะผลการแข่งขันคู่อื่นๆนะคะ
สมุทรประการซิตี้ค่ะก็ชนะชัยนาธอนบิลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ
การท่าเรือค่ะชนะสุพรรณบุรีสามประตูต่อสองการท่าเรือก็ยังนำเป็นจ่าฝูงมียี่สิบคะแนนค่ะ